สวัสดีครับคุณผู้ชมครับหลังจากนี้สถานการณ์ฟ้าฝนยังคงต้องเกาะติดอย่างต่อเนื่องนะครับ
เพราะว่าตอนนี้เองมีหนึ่งปัจจัยที่เข้ามามีบทบาทกับสถานการณ์ฝนที่ตกอยู่ก่อนหน้านี้นะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือก็อาจจะทำให้เกิดฝนตกหนักต่อเนื่อง
แล้วก็หลายจุดหลายพื้นที่เสี่ยงที่จะเกิดเรื่องของภัยทางธรรมชาตินะครับ
ว่าจะเป็นน้ำทุ่มฉับพลันน้ำป่าไหลหลากรวมไปถึงดินโครนถล่ม
ใครที่อยู่พื้นที่เสี่ยงต่างเหล่านี้ที่เจอกันมาทุกปี
คงจะต้องติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องนะครับ
มาดูกันหน่อยนะครับนี่คือภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ
กลุ่มก้อนเมฆที่มีการก่อตัวขึ้น
สังเกตว่ากลุ่มก้อนเมฆกลุ่มใหญ่ที่เกาะตัวแถวบริเวณประเทศพม่านะครับ
ยังเป็นกลุ่มเมฆที่เกิดจากหย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่าห่อมฝนหย่อมใหญ่นะครับ
มีทิศทางหมุนวนอยู่บริเวณพื้นที่ประเทศพม่านะครับ
แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปครับจะมีอีกหนึ่งปัจจัยครับ

ก็จะค่อยมีบทบาทในการดึงเอาฝนจากพม่า
เคลื่อนผ่านบริเวณพื้นที่ภาคเหนือมายังพื้นที่ภาคอีสาน
แล้วก็ไปสู่บริเวณประเทศลาวแล้วก็เวียดนามต่อไปนะครับ
คาดการณ์สถานการณ์ฝนตั้งแต่เที่ยงคืนวันนี้นะครับ
จากการคาดการณ์เนี่ยนะครับในเที่ยงคืนวันนี้ฝนอาจจะยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ
แต่ว่าถ้าหากเราคำนวณต่อไปนะครับในช่วงเช้าวันพรุ่งนี้ครับ
สังเกตว่าจะเริ่มมีกลุ่มฝนมาแล้วนะครับ
เป็นกลุ่มฝนที่อยู่บริเวณทะเลนะครับอ่าวไทย
จะค่อยเคลื่อนที่ขึ้นมาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
ตอนล่างภาคตะวันออกรวมไปถึงภาคกลางตอนล่างนะครับ
ส่วนบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยในช่วงบ่ายครับ
ก็จะเริ่มมีกลุ่มฝนนะครับจากตอนบนแผลลงมาปกคลุม
ก็จะทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนเพิ่มขึ้นนะครับ
ที่สำคัญอุณหภูมิก็จะลดต่ำลงด้วย
นี่คือการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมินะครับที่เกิดขึ้นนะครับ
สังเกตว่าในพื้นที่ภาคเหนือครับอุณหภูมิเนี่ยนะครับ
ค่อนข้างที่จะเย็นสบายเลยทีเดียวไม่เกินสามสิบองศาเซลเซียต
ท้องฟ้าอาจจะครึ้มตลอดทั้งวันในบางพื้นที่นะครับ
ส่วนนี้เป็นการคาดการณ์การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมินะครับ
จะพบว่าพื้นที่สีฟ้าครับคือเย็นลง
ส้มคืออุ่นขึ้นก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณตอนกลางประเทศอุณหภูมินั้นจะค่อยเย็นลงนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปอากาศร้อนอบอ้าวก็จะค่อยหายไปจากฝนที่จะตกลงมาในพื้นที่ดังกล่าวนะครับ
ส่วนนี้เป็นการคาดการณ์สถานการณ์คลื่นจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ
สีเหลืองคือจุดที่มีคลื่นสูงนะครับ
สังเกตว่าจุดใหญ่ที่ต้องระวังก็คืออันดามันตอนบน
ดังนั้นใครที่จะออกเดินเรือนะครับในฝั่งอันดามันตอนบน
จะต้องเพิ่มความระมัดระวังหน่อย
เรือที่มีความยาวน้อยกว่าสองเมตร
ต่อต้องหลีกเลี่ยงการออกเดินเรือในระยะนี้

ถ้าหากเรือที่มีความยาวมากกว่าสองเมตร
ก็พอที่จะออกแล้วก็ฝ่ากระแสลมที่คลื่นแรงในขณะนี้ได้นะครับ
นี่คือการเตือนของกรมบุตุนิยมวิทยานะครับ
รวมไปถึงการจับตาเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ
ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ